ราชธานีมีทั้งหมด สิบเก้า อำเภอ ตอนนี้น้ำท่วมไปแล้ว
ภัยพิบัติไปแล้วห้าอำเภอแล้วก็ยังต้องให้
ชาวบ้านเนี่ยติดตามสถานการณ์ตลอดอย่างใกล้ชิดนะครับ
ไปดูภาพที่ทหารนำยานพานะนะครับไปช่วยขนย้ายสิ่งของของประชาชนขึ้นที่สูง
และอบพยพประชาชนออกนอกพื้นที่ที่เกิดอุทธกภัย
ในตะบนท่าเคยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
ระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชมครับ
เนื่องจากน้ำในพื้นที่ตะบนปากฉลุยอำเภอท่าฉาง
และอำเภอวิภาวดีไหลบ่าเข้าท่วม
ประกอบกับฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมา
มีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สองร้อย ครัวเรือน
และเรือกสวนไร่นาเสียหายกว่า สองพัน ไร่
ถนนสายรองสี่เส้นทางรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้นะครับ
คาดว่าภายในสองวันนี้น้ำจะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และอาจจะมีการอบพยพเพิ่มขึ้นด้วย

จินโตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี

และอำเภอเมืองสุราธานีและอำเภอเวียงสะนะครับ
หลังจากเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่สี่ตะบนขุนทะเล

น้ำท่วมสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
เจ้าหน้าที่ช่วยอบพยพชาวบ้านสิบครัวเรือนออกนอกพื้นที่
เช่นเดียวกับบริเวณก่อสร้างสะพานยกระดับถนนทางหลวงเอเชียสี่สิบเอ็ด
น้ำท่วมขังผิวถนนสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
เป็นระยะทางยาวทั้งขาขึ้นและขาล่องใต้
นายวิชวุฒินะครับสั่งการให้เฝ้าระวังระดับน้ำในคลองตาลในตะบนบ้านซ่อง
เนื่องจากยังมีฝนตกหนักบนภูเขาบ้านเหนือคลอง

ส่วนพื้นที่หมู่ห้าที่ถนนเคียนซาพระแสงตำบลอีปันอำเภอพระแสง
ฝนตกหนักครับมีลมพัดแรงทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงสิบสามต้น

เจ้าหน้าที่ไฟฟ้านะครับเร่งเข้าตรวจสอบ
เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ชาวบ้านมีใช้ให้เร็วที่สุด
คุณผู้ชมครับช่วงเกือบสี่ทุ่มที่ผ่านมา
มีการแจ้งเตือนภัยให้อพยพเป็นระดับสีแดง

เนื่องจากมีปริมาณน้ำฝนบริเวณบ้านเขาแก้ว
อำเภอท่าชนะมีปริมาณฝนสะสมสิบสองชั่วโมงนั้น
อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม มิลลิเมตรทีเดียวนะครับ
สำหรับสถานการณ์อุทธกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราธานี
ขณะนี้มีน้ำท่วมแล้วนะครับสิบเอ็ดอำเภอนะครับ
จากทั้งหมด สิบเก้า อำเภอและประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้ว
ห้าอำเภอขณะนี้ฝนยังตกหนัก
ผมขอเตือนหน่อยนะครับเรื่องไฟฟ้านะครับ
ถ้าน้ำมาแล้วเข้าบ้านท่านแล้ว
ถ้าไม่จำเป็นจริงหลีกเลี่ยงการใช้
เพราะว่าปลั๊กที่อยู่ต่ำน้ำเข้าไปท่วมเนี่ยนะฮะ
ยังไงเอาคัทเอาท์หรือสะพานไฟลงซะดีกว่านะครับ

ค่ะต่อเนื่องเลยนะคะอีกหนึ่งจุดที่หนักหนาสาหัสเหมือนกัน
ก็คือที่ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะฝนตกบอกว่าสองวันสองคืน
ตกหนักตกต่อเนื่องสิ่งที่เป็นผลต่อเนื่องตามมาคือ
ฝนที่ตกเนี่ยมันตกลงไปในคลองแล้วก็ทุกที่เลยใช่ไหม
น้ำในคลองอะค่ะเออล้นตลิ่งขึ้นมาแล้วจะไปไหนอะ
ก็ต้องมาท่วมพื้นผิวการจราจรแบบนี้
บางจุดเนี่ยท่วมเกือบเมตรนะคะ
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนร้านค้าต่างก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะคะแล้วจะบอกว่าไปท่วมในย่านเศรษฐกิจด้วยไง
เทศบาลตำบลท่ายางนะคะได้รับความเสียหายอย่างมาก
ตรงจุดนี้น้ำท่วมสักประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรค่ะ
อย่างที่บอกไปถนนหลายสายถูกน้ำท่วมสูง
รถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
ตั้งแต่ช่วงเย็นค่ะคุณผู้ชมเล่าให้ฟังแบบนี้
คือระดับน้ำเริ่มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
จากสี่แยกไฟแดงไปตามถนนสายทุ่งใหญ่พระแสง
ถึงหน้าโรงพักค่ะระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ
ทำให้บ้านพักข้าราชการตำรวจถูกน้ำท่วมสูง

ก็ไปทั่วบ้านเรือนของประชาชนคุณดูนะ

ทำให้ตำรวจหลายนายไม่สามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของ

ทรัพย์สินก็เสียหายไปตามตามกันนะคะ
โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ทั้งส่วนตัวแล้วก็ของราชการ
หลายคันอยู่ในน้ำนะคะจมอยู่ในน้ำค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วสรุปภาพรวมของอำเภอทุ่งใหญ่
นครศรีธรรมราชนะคะน้ำท่วมสูงทั้งอำเภอค่ะ
ถนนทุกเส้นทุกเส้นทางที่เชื่อมต่อนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานี
เชื่อมไปยังอำเภอเขาพนมอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่
ถูกตัดขาดนะคะท่านใดที่จะสัญจรผ่านไปมา
ถนนที่ที่ฉันบอกไปเนี่ยท่านระวังไว้ด้วยนะคะ
เพราะถนนถูกตัดขาดทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้น
ต้องจอดรถแวะหาที่พักเพื่อรอว่าช่วงเช้าวันนี้
น้ำจะลดระดับลงมากน้อยแค่ไหนแล้วค่อยไปต่อนะคะ
เอาให้ชัวร์เอาให้ปลอดภัยแล้วค่อยไปต่อนะคะ
บางส่วนที่ถูกน้ำท่วมอย่างหนักค่ะ
โดยเฉพาะบ้านของผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะคุณไพศาลนันทสุทธิวารีนะคะ

บ้านบ้านเรือนของประชาชนร้านค้าต่าง
ธนาคารออมสินธนาคารกรุงศรีอายุทยา
ธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทย
ตรงนี้ระดับน้ำท่วมสูงสักประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นผลกระทบตามมา
คือต้องมีการทำการปิดให้บริการชั่วคราวเป็นเวลาหนึ่งวันนะคะ
ส่วนโรงเรียนในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่ก็ถูกสั่งปิดแล้ว
เช่นเดียวกันเพื่อความปลอดภัยของคณะครูแล้วก็นักเรียนค่ะ
ส่วนบริเวณรอบนอกในตำบลต่างระดับน้ำท่วมเต็มทุกพื้นที่
เรือกสวนไร่นาตลอดจนสัตว์เลี้ยงต่างก็ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหาย
บ่อเลี้ยงปลาจำนวนมากจมอยู่ใต้บาดาน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้ำท่วมสูงแล้วก็มาเร็วในครั้งนี้
สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างทั่วจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่
รับมวลน้ำจากอำเภอทุ่งสงศ์ซึ่งต้องเตรียมความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ